ส่วนอันนี้เรื่องของพี่น้องค่ะพี่น้องอายุไม่ใช่น้อยแล้วนะ
สี่สิบกว่าหกสิบแล้วค่ะคือน้องเอายานวดมาเมื่อยขาไง
ก็แบบนวดขานวดขาอยู่พี่เดินผ่านไปผ่านมาอยู่แถวนั้น
เหม็นยานวดเว้ยอยู่อย่างนี้คุณผู้ชมแล้วหลังจากนั้นมันบานปลาย
ฝั่งน้องทนไม่ไหวไปเอาจอบมามาสับสับสับหัวพี่
เหตุจากเหม็นยานวดเนี่ยเหรอ ใช่ค่ะจากยานวดจากน้ำมันนวดเนี่ยแหละ
จนทำให้พี่ชายเสียชีวิตเลยนะคะนี่ตำรวจสพเขาสวนกวางเนี่ย
ตรวจสอบที่บ้านหลังนี้อยู่ที่ขอนแก่นค่ะแล้วทางนายคำออนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะ
คนน้องชายเนี่ยอายุสี่สิบแปดปีมามอบตัวที่โรงพัก
แล้วก็บอกคุณตำรวจผมฆ่าพี่แท้ตายคาบ้าน
ตำรวจก็ไปดูจุดที่เกิดเหตุเลยเอาฆ่าจริงคุณผู้ชม
เจอศพของนายพรมอายุหกสิบเอ็ดปีพี่แท้ค่ะ
สภาพศพนี่คือใส่กางเกงวอร์มนะสวมเสื้อแขนยาวนอนเสียชีวิตอยู่ในห้องโถง
แล้วที่หัวเนี่ย มีแผล เหมือนกับ โดนของ มีคมทำร้ายบ่ แม่นไผ ก็คือข่อยสิ เลี้ยงตัวเองอย่างเดียว ครับ
สามแผล แล้วก็เจอจอบจอบที่เป็นจอบด้ามเหล็กเปื้อนเลือด
วางอยู่ตำรวจก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนี่ไงจอบคืออาวุธในการฆ่าพี่ชาย
ทีนี้ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นบอกว่าไม่ได้ยินเลย
เสียงพี่น้องคู่นี้ทะเลาะวิวาสอะแต่ว่า ปกติแล้วพี่ชายเนี่ยนะ
เขาจะหาเลี้ยงน้องชายแล้วมีหลานอีกคนนึงหลานวัยสิบสี่ปี
ซึ่งหลานเนี่ยก็คือลูกน้องชายนั่นแหละก็ทำไร่อ้อยปลูกมันขายได้ตังมาก็ส่งหลานสาวเรียนหนังสือ
ทีนี้ฝั่งตัวน้องชายเขาเลิกกับเมียมาอยู่บ้าน
พี่ชายก็เป็นคนเลี้ยงดูนั่นแหละงานการไม่ได้ทำอะไร
ส่วนหลานวัยสิบสี่เนี่ยนะที่เป็นลูกของฝั่งผู้ก่อเหตุ
แล้วก็เป็นหลานของคนตายเนี่ยบอกแบบนี้เลยนะ
พ่อมีเรื่องกับญาติพี่น้องทุกคนเลยพ่อชอบสร้างปัญหา
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือตัวน้องชายเห็นเบลออยู่ก็จริง
แต่รู้เลยว่าร้องไห้อยู่เขาให้การกับตำรวจทั้งน้ำตาเลยนะ
ที่ผ่านมาผมทะเลาะกับพี่บ่อยแล้วผมเคยโดนพี่ทำร้ายด้วย
ทีนี้ตำรวจก็เลยถามว่าไอ้วันที่เกิดเรื่องวันที่เกิดเหตุ
มันยังไงไหนเล่าสิเขาก็เล่าให้ฟังค่ะ
ตัวของนายคำออนเนี่ยนะเขาบอกว่าผมเมื่อย
แล้วก็เอายานวดมานวดขานั่งนวดอยู่ในบ้าน
พี่ผมเดินเข้ามาก็แบบโอ๊ยเหม็นยานวดเว้ย
ผมก็ไม่คิดนะว่าพี่ผมจะหงุดหงิดเรื่องนี้ ใช่
จากจุดเริ่มต้นเรื่องยานวดเนี่ยกลายเป็นลามไปเรื่องอื่น
แล้วก็บ่นว่าน้องต่างนานาฝั่งน้องเองก็แค้นใจไง
เคยมีเรื่องกับพี่ชายมาก่อนหน้าอยู่แล้วเลยคิดว่าทำยังไงดี
ไปเอาจอบหยิบมาแล้วก็มาสับที่หัวพี่เลยค่ะ

ว่าผม อัน ครับ ถ้ายานวดนะครับคนคิ้วคนว่าเป็นคิ้วนะครับ บ่น เราเราทายาแก้ปวดเนี่ย แล้วมันแกบอกว่าเหม็น เอางั้นดีกว่าถูกไหมฮะ เออ ก็เลยเกิดเรื่องหรือไงฮะ ครับ ครับ หลังจากนี้เอาจอบ อันตีหัวอ้ายไปแล้วสามเทื่อจนเราตายนะ แล้วบัดนี้เจ้าเป็นหยังเจ้าจังได้มาโรงพักเจ้าคือ เพิ่นอยากรู้
เขาบอกแล้วว่าต่อให้ก่อเหตุนะ
แล้วหนีไปยังไงตำรวจก็ตามจับกลุ่มตัวได้อยู่ดี

ใช่ นายคำออนคนนี้เนี่ยนะพอไปดูประวัติอะ
เคยรักษาอาการป่วยทางจิตเวทเมื่อปี๕๔

หลังจากนั้นก็มาอยู่กับพี่ชายพี่ชายก็เลี้ยงก็ดูแลนี่แหละ
เบื้องต้นเนี่ยนะตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
คุมตัวดำเนินคดีส่วนศพของพี่ชาย
ก็มอบให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาแล้วนะคะ